จากที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
เขาประกาศตามหาตัวผู้หญิงคนนึง
บอกว่าถูกผู้ชายฉุดไปจากที่ทำงานครอบครัว

แล้วก็มีภาพของผู้หญิงคนนี้ที่โอ้โหใบหน้าบวมปูด
คล้ายกับเพิ่งถูกซ้อมอะนะคะ
เฟซบุ๊กยุพินจันรังศรีจันทรังศรีโพสต์เอาไว้
ผู้ชายคนที่ฉุดเป็นหัวหน้าเซลล์ขายรถอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ตัวผู้หญิงเป็นชาวชายภูมิมีลูกสองขวบค่ะ
ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นแบบนี้นะคะฝ่ายชายคือเป็นสามีเก่า
แต่หย่าร้างกันไปแล้ววันเกิดเหตุนะคะ
ครับ ฉุดฝ่ายหญิงขึ้นไปเลยนี่นะคะฝ่ายชายนายวรวิทย์หรือในบอยฉุดนางสาวรัตนาขึ้นรถไปนะคะ
ทั้งคู่เขามีลูกด้วยกันอายุสองขวบรถคันนี้คือฉุดขึ้นไปเลยแล้วหายไปเลย
เราเลยตามเรื่องนี้ให้วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวของเราไปคุยกับญาติของฝ่ายหญิงนะคะที่โดนฉุดนะคะ
หลังจากที่ได้เดินทางไปขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
นางสาวยศวดีแทนแดงอายุยี่สิบสี่ลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียหายเล่าให้ฟัง
บอกว่าช่วงบ่ายสามโมงสิบห้าธันวาคมตัวอดีตสามีเดินทางไปหานางสาวรัตนาที่ทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่ง
แถวแถวพัฒนาการนะคะคือบุกไปถึงที่ทำงานเลยอะค่ะ
เอาปืนขู่คนในที่ทำงานด้วย บอกอย่ามายุ่งนี่เป็นเรื่องครอบครัว
แล้วก็พาตัวนางสาวรัตนาออกจากที่ทำงานไปเลยนะคะครับเอาปืน
ตีเข้าที่หน้าของนางสาวรัตนา พาขึ้นรถเก๋ง ขับหลบหนีไป
แล้วก็ล่าสุดยังติดต่อนางสาวรัตนาไม่ได้นะคะ นี่คือภาพของทั้งคู่นะคะ
ตัวในบอยอดีตสามีที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยค่ะก็มีพฤติกรรมทำร้ายร่างกาย
อดีตภรรยาเป็นประจำแล้วก็โพสต์รูปในเฟซบุ๊ก
สภาพใบหน้าที่โอ้โหตัวฝ่ายหญิงเขาเขียวช้ำไปหมดนะ
แล้วมีโพสต์ข้อความด้วยบอกว่ามารับศพด้วยโอ้โห โหดูตาเนี่ย
โอ้โห ญาติญาติแม่ของนางสาวรัตนาบอกกลัวมากเป็นห่วงมาก ครับ
ไม่รู้ลูกจะเป็นยังไงจะอันตรายขนาดไหนเนี่ย
อดีตสามีที่มาฉุดไปมีปืนอีกต่างหากแล้วแถมโพสต์ภาพแบบเมื่อกี้อีกต่างหาก
ภาพใบหน้าของฝ่ายหญิงวงปูดเนี่ยนะโพสต์ว่ามารับศพด้วยเนี่ยนะ
ทีนี้ค่ะ หลังจากนางสาวรัตนาถูกลักพาตัวไป
ญาติญาติบอกว่าได้มีการวีดีโอคอลไปทางเฟซบุ๊กนะคะ
ก็ในบอยรับสายแทนฝ่ายชายรับสาย แล้วก็มีการทำร้ายทุบตี
คือทำร้ายให้เห็นเลยอะค่ะแล้วก็ท้าทายด้วยว่าแน่จริงมาสิ
แน่จริงมาเลยแต่ไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน แล้วก็ตัดสายไป
หลังจากนั้นในบอยโทรไปที่ทำงานของนางสาวรัตนาด้วยนะครับ
ไปบอกที่ทำงานว่าก็นางสาวรัตนาเนี่ยมีชู้ ก็เป็นชู้กับคนในที่ทำงานนี่แหละ
อ้างแบบนี้นะคะทางครอบครัวของนางสาวรัตนาบอกว่าไม่ได้แล้ว
แบบนี้เป็นห่วงมากก็ไปร้องมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เพื่อขอความช่วยเหลือนะคะนี่ผ่านมาสองวันแล้วค่ะคุณผู้ชม
ยังไม่สามารถติดต่อนางสาวรัตนาได้แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะคะ
มันก็นานแล้วนะนี่สองวันคือยังไม่เจอตัวเลยใช่ไหม
คือรู้ตำแหน่งว่าอยู่สุพรรณบุรีแต่ทำไมถึงแบบยังไม่เจอตัวสักที
เพราะว่าคืนก่อนวันที่เกิดเหตุอะค่ะพี่สาวออนเฟซบุ๊คตลอดทั้งคืนเลย
ก็คือวันที่สิบหกช่วงประมาณเก้าโมงอะค่ะกิ๊บก็ดูทางเฟซบุ๊กก็มีการว่าฝ่ายชาย
มีการมาโพสต์ด้วยใบหน้าของพี่เราเนี่ยก็คือแบบช้ำไปหมดแล้ว
อาจจะเป็นเพราะความแค้นส่วนตัวด้วยค่ะเหมือนเวลาพี่สาวเราไปทำงาน
เพื่อนร่วมงานมีผู้ชายอย่างเงี้ยฝ่ายชายก็หึงหวงด้วยระดับหนึ่ง
เราก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมจากทางน้าของนางสาวรัตนานะคะ ครับ
นางพระหัสแอมประชาอายุสี่สิบเก้าก็เล่าให้ฟังว่า
ตัวนางสาวรัตนาที่เป็นหลานสาวเนี่ยค่ะกับอดีตสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ก็อยู่กินกันมาสี่ปีได้นะคะครับทั้งคู่ก็ช่วยกันค้าขายอยู่ที่จังหวัดชายภูมิ
มีลูกชายด้วยกันลูกชายอายุเพิ่งสองขวบค่ะ
น้าของนางสาวรัตนาบอกว่าช่วงที่คู่นี้เขาอยู่ด้วยกัน
ก็ทะเลาะกันบ่อย ตัวนางสาวรัตนาถูกซ้อมบ่อยมาก
เพราะว่าตัวฝ่ายชายขี้หึงมากค่ะชอบหาว่าภรรยาไปมีชู้บ้างแหละ
อะไรบ้างแหละแต่จริงแล้วเนี่ยน้าบอกว่าหลานสาวน้า
ไปจับได้ว่าฝ่ายชายมีผู้หญิงคนอื่นต่างหากล่ะ
หนีมาอยู่กับน้าเกือบสองปีแล้วนะเมื่อสี่เดือนก่อนนะคะ
หลานสาวบอกว่าจะขอฟ้องหย่ากับฝ่ายชายแล้วก็ให้ส่งเงินเป็นค่าเลี้ยงดูลูกชายมาให้ด้วย
ครับ ตอนนี้ แม่ของนางสาวรัตนา ก็เป็นคนดูแลเลี้ยงดูลูกของนางสาวรัตนาอยู่นะคะ
ญาติก็เลยบอกว่าสงสัยว่าในบอยเนี่ยคงโกรธคงแค้นที่นางสาวรัตนาฟ้องยา
ขอเงินค่าเลี้ยงดูลูกแล้วก็หนีไปอยู่บ้านญาตินะคะ
ก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้ ตอนนี้แม่ของนางสาวรัตนาเป็นห่วงลูกมากนะคะ
แม่คือถึงขั้นเป็นลมเข้าโรงพยาบาลกินไม่ได้นอนไม่หลับ
กลัวว่าลูกจะได้รับอันตรายเนี่ยค่ะแม่อยู่โรงพยาบาลไปเลย
น้าของนางสาวรัตนาก็เลยฝากถึงในบอยก็แล้วกันบอกถ้าในบอยดูข่าวอยู่เนี่ยนะ
ใจเย็นตั้งสติก่อนมีอะไรมาคุยกันอย่าใช้ความรุนแรงเลย
ถ้าจะทำอะไรก็ขอให้นึกถึงลูกชายนะ ลูกชายของทั้งคู่เนี่ยสองขวบเอง
เพราะว่าเขาก็ไปมีผู้หญิงผู้หญิงใหม่เหมือนกัน
ตั้งแต่อยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะตั้งแต่ปอก็ยังไม่มาอยู่กับน้า
ตั้งแต่ยังยังทำกิจการด้วยกันค่ะเขาก็มีผู้หญิงมีผู้หญิงมาตลอดเลย
เขาก็หาว่าปอเนี่ยมีชู้แต่ปอไม่มีหรอกค่ะไม่มีใครหรอก
สารลูกถ้าไอ้ปอเป็นอะไรไปลูกก็จะไม่มีคนเลี้ยง
ก็มีแต่ปอคนเดียวหาเงินส่งให้ให้ลูกส่งนมส่งอะไรแม่นะคะ

ทางคุณปวีนาก็ได้พาญาติของนางสาวรัตนา
ไปแจ้งความกับตำรวจสนคลองตันนะคะ
เพื่อให้ตำรวจเร่งหาเบาะแสของทั้งคู่
คือก่อนหน้านี้ก็มีแค่ตัวแทนของบริษัทนางสาวรัตนาค่ะ
ไปขู่เพื่อนร่วมงานของนางสาวรัตนานะคะ

ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เส้นทางที่ผู้ต้องหาพาอดีตภรรยาไป
นะคะ คุณผู้ชมคะมีรายงานว่าเมื่อวานนี้ค่ะมีแม่ค้าแถวแถวสุพรรณบุรีเขาแจ้งเบาะแสมานะคะ
เขาแจ้งมาว่าเหมือนกับเห็นนางสาวรัตนาเห็นว่าในบอยอะนะ
บังคับนางสาวรัตนาให้ลงจากรถไปซื้อของ อ๋อแล้วบังคับให้กลับขึ้นรถไปอีก
เพราะว่าก็เป็นข่าวตั้งแต่วันก่อนแล้วนะคะข่าวนี้เนี่ยแล้วมีคนเขาเห็นเขาก็เลยแจ้งเบาะแสมาประมาณนี้นะคะ
นี่เบอร์โทรผู้กำกับสนคลองตันเลยหรือว่าแจ้งตำรวจพื้นที่ไหนก็ได้นะคะ
แจ้งไปเลยจะได้มีการประสานแล้วก็ตามคู่นี้ให้เจอค่ะ
คือถ้าบอยดูอยู่เนี่ยบอยก็ต้องใจเย็นถ้ารักภรรยาจริงเป็นห่วงลูกก็ต้องออกมาคุยกันนะครับ